ต้องย้ำเตือนกันเพราะว่าไม่อยากให้ใครเสียสิทธิ์
รวมถึงอยากให้การต่อสัญญาใหม่แล้วก็การต่อสัญญาและการทำสัญญาใหม่

ใช่แล้วค่ะมาต่อกันที่กิจกรรมดีของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ที่ได้มอบเงินสนับสนุนให้กับโรงพยาบาลสระบุรีค่ะ
เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ติดตามได้จากรายงานค่ะ
โรงพยาบาลสระบุรีเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านอุบัติเหตุ
ด้านโรคหลอดเลือดและหัวใจ และด้านเด็กแรกเกิด
ในส่วนของการรักษาเด็กแรกเกิดในแต่ละปีมีแนวโน้มผู้ป่วยสูงขึ้น
เนื่องจากเด็กคลอดก่อนกำหนดและมีน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์
ส่งผลต่อภาวะการหายใจ ซึ่งเครื่องช่วยหายใจสำหรับทารกแรกเกิด
เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สามารถช่วยให้ทารกแรกเกิดนั้น

โรงพยาบาลสระบุรีต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอย่างมากนะครับ

สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดงบประมาณเราในวงเงิน ห้า ล้านบาท
เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์นะครับซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากต่อการให้บริการคนไข้
อุปกรณ์ครุภัณฑ์ชิ้นที่หนึ่งก็คือเครื่องช่วยหายใจสำหรับเด็กทารกแรกเกิด

แปดแสน บาท ตัวเครื่องตัวนี้มีความดีคือว่าสามารถปรับการช่วยหายใจที่เป็นความถี่สูงได้
นะครับประมาณ หนึ่งพัน กรัม เด็กปกติคลอดมา สองพันห้าร้อย กลุ่ม
พันกรัม พันสองร้อยกรัมงั้นปอดเขาความจุเล็กมาก
เครื่องตัวนี้สามารถปรับความจุปอดให้มันมีขนาดน้อยๆได้นะครับ
แล้วก็สามารถกระตุ้นถ้าเกิดความดันมันสูง
ได้ปริมาณการอัดอากาศไปที่ที่เหมาะสมกับตัวเด็กที่ตัวเล็กๆ
นะครับงั้นเครื่องตัวนี้เนี่ยถือว่าช่วยได้มากนะครับ
นอกจากเครื่องช่วยหายใจสำหรับทารกแรกเกิด
งบประมาณที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มอบให้
ทางโรงพยาบาลได้นำไปจัดซื้อ
เครื่องตรวจอวัยวะด้วยคลื่นความถี่สูง
หรือเครื่องอันตราซาวน์อีกหนึ่งเครื่อง

ช่วยให้ผลการตรวจมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น
เครื่องที่สองที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งมอบให้เราก็คือเครื่อง
เครื่องตรวจคลื่นความถี่สูงหรืออัลตราซาวด์ที่เราคุ้นเคยดี
อันนี้อยู่วงเงินที่สามล้านสองแสนบาทนะครับ
ก็เราได้รับมอบตั้งแต่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ

ในปัจจุบันเนี่ยเรามีคนไข้ที่มีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้น
การตรวจร่างกายของแพทย์โดยใช้มือใช้หูฟัง
คงไม่สามารถตรวจได้ละเอียดเท่า เท่าที่โลกเป็นในปัจจุบัน

สามารถทำให้เราเห็นอวัยวะภายในคนไข้นะครับ
คุณหมอก็มีเครื่องมือที่มีความละเอียดคมชัด
ก็จะช่วยให้ในการวินิจฉัยในการรักษาคนไข้ได้ดี

โรงพยาบาลสระบุรีจึงวางแผนที่จะพัฒนา
เพื่อรองรับการบริการให้มากขึ้น
โดยเฉพาะในส่วนของทารกแรกเกิดที่ในปี สองพันห้าร้อย
จะเพิ่มจำนวนเครื่องช่วยหายใจจาก สิบสอง เครื่องเป็น สิบหก เครื่อง
จากปัจจุบันมีทารกที่น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์เพิ่มมากขึ้น
การพัฒนาคุณภาพการรักษา
เพื่อช่วยต่อลมหายใจให้กับทารกเหล่านี้
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน